คุณผู้ชมคะทานอาหารไปแล้วเดี๋ยวพาไปดูทุ่งดอกไม้สวยกันหน่อยดีกว่า
จังหวัดเดียวกันเลยนครสวรรค์
คือเมื่อวานเราพาไปที่นครสวรรค์แต่ว่าวันนี้ที่จะพาไปดู

เลยขึ้นไปอีกนิดนึง เลยนครสวรรค์ขึ้นไป ใช่ค่ะ ถูกต้อง
แล้วที่คุณเห็นแบบนี้เมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้คือเขาเป็นพื้นที่เรือนจำนะ
แล้วก็พัฒนาเป็นดูสิเป็นแบบทุ่งดอกไม้สีสันสวยแบบนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะซึ่งพื้นที่เรือนจำชั่วคราว
จังหวัดสุโขทัยตรงนี้เนี่ยนะ ทุกวันนี้เขาพัฒนา
พัฒนากลายมาเป็นเรือนจำท่องเที่ยวเชิงเกษตร ครับ
เป็นแหล่งเรียนรู้ตามรอยศาสตร์พระราชาดูสิมีทุ่งดอกไม้ที่กำลังออกดอก
รับลมหนาวแล้วมีร้านกาแฟให้ได้นั่งจิบกาแฟ
แล้วก็ชมทุ่งดอกไม้สวยๆ และที่สำคัญจุดเช็คอินตรงนี้ต้องมีสถานที่ถ่ายรูป
ลงโซเชียลด้วยค่ะคุณผู้ชม อืม หนองเรียงนะฮะ
โดยนายกิติพงศ์ละชั่วผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอสวรรคโลกก็บอกนะคะ
บอกว่าเรือนจำท่องเที่ยวแห่งนี้เนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมด สามสิบแปด ไร่
เขาจะแบ่งนะแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนท่องเที่ยว
ก็จะมีพวกร้านกาแฟสวนดอกไม้มีฟาร์มเลี้ยงสัตว์
อันนี้ส่วนหนึ่งเห็นไหมอันนี้ก็ไปให้อาหารสัตว์กันได้
ส่วนอีกส่วนหนึ่งจะเป็นศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชา
ก็จะมีโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนจะมีการเลี้ยงทั้งปลานินกบหมูหลุม
มีการปลูกผักต่างแล้วก็โครงการโคกหนองนา
แห่งน้ำใจและความหวังตรงนี้ค่ะเป็นการฝึกวิชาชีพให้กับผู้ต้องขัง
ที่กำลังจะใกล้จะพ้นโทษแล้วก็ได้มาเรียนรู้ได้มาฝึกอาชีพกัน
เรือนจำชั่วคราวหนองเรียงเนี่ยนะคะเพิ่งเปิดตัวเป็นเรือนจำท่องเที่ยว
เมื่อไม่นานนี้สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ
แล้วกระแสตอบรับดีมากหลายหน่วยงานนะติดต่อมาเลย
อยากจะมาทัศนศึกษาอยากจะพาคนในองค์กรมาเรียนรู้
แล้วคนก็มาแวะเที่ยวพักผ่อนชมวิวถ่ายรูปมันมีอุโมง
เป็นอุโมงน้ำเต้าเขาควาย แล้วก็จะมาดูแพะดูกระต่ายกันด้วย ครับ
ตรงนี้ตรงนี้ ใช่ค่ะอ่าแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะ อุโมงค์น้ำเต้านะ
คุณผู้ชมพอเดินเที่ยวเหนื่อยแล้วเนี่ยก็สามารถมากินอาหารได้
เขาบอกว่ามากินอาหารกินขนมอะไรแบบนี้ค่ะ ใช่ จิบกาแฟ
อย่างโคโคนัสคอฟฟี่เย็นเนี่ยแก้วละสี่สิบบาทแล้วยังมีเมนูอีก
ใครที่ชอบสเต็กสเต็กเนื้อโคขุน แล้วแหมอยากรู้จังเลย
สเต็กที่นี่รสชาติจะเป็นยังไงไม่พูดเองค่ะถามนักท่องเที่ยว
คนที่เคยชิมแล้วอร่อยไหมคะ
คุณภาพเนื้อดีแล้วก็หมักนุ่ม รสชาติเค็ม เผ็ดนิดพอดีพอดี
แล้วสลัดล่ะครับผม น้ำสลัดอร่อยนะฮะออกแนวเปรี้ยวนิดนึง
ดูแบบสุขภาพดีอะ โอ้โหดูสุขภาพดีน้ำสลัดอร่อยนี่
ก่อนทานต้องถ่ายรูปแล้วก็อัพลงโซเชียลนะคะ
ดังนั้นใครที่ผ่านไปอำเภอสวรรคโลกที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ย
แวะไปเที่ยวกันได้ที่นี่ค่ะเรือนจำชั่วคราว
หนองเรียงเปิดให้เข้าชมศึกษาดูงานได้ถ่ายรูปได้ทานกาแฟ
ได้ทานอาหารอร่อยเปิดทุกวันนะคะคุณผู้ชม
ตั้งแต่แปดโมงครึ่งยาวไปจนถึงช่วงเย็น
ประมาณสี่โมงเย็นแดดร่มลมตกเลยล่ะค่ะครับ